เรื่องวัดบางย่าแพรกหน่อยคุณผู้ชมหลังจากเป็นประเด็นไปเมื่อวานนี้เมื่อคืนวาน
นะคะจนจนหลายหลายฝ่ายก็จับตาดูเมื่อคืนมีประเด็นอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่ามีมือดีย่องเข้าไปในวัดแล้วไปงัดหน้าต่างคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือสาราที่อดีตเจ้าอาวาสที่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
คือไปงัด ไปงัดแต่ว่าไม่สามารถเอาอะไรไปได้ตำรวจก็ต้องไปอีกรอบหนึ่ง
นะคะศาลาสี่วัดบางย่าแพรกที่พระประแดงสมุทรปราการเป็นศาลาที่อดีตเจ้าอาวาสใช้ทำงานก่อนหน้านี้ค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสภสำโรงใต้ไปตรวจสอบ พบที่หน้าต่างศาลาข้างมณฑปมีร่องรอยเหมือนถูกของแข็งงัด
กรอนบานพับหน้าต่างทั้งสองบานนะคะในเก๋เป็นคนที่มาเจอนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มพระในวัดบอกว่ามีคนมางัดหน้าต่าง
กุฏิอดีตเจ้าอาวาสที่เป็นข่าวก็ไม่รู้ว่าใครมาทำนะคะ
หลังจากนั้นพระสงฆ์ในวัดก็เลยเอาไม้มาตีแปะหน้าต่างรอบสาราทั้งหมดเลย
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีใครมาลักทรัพย์หรือมางัดแงะ ซึ่งคาดกันว่าในศาลาอาจจะมีทรัพย์สินหรือของมีค่าของอดีตเจ้าอาวาสหรือเปล่า
นะตำรวจชุดสืบสวนก็จะรวบรวมหลักฐานติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกนะคะร่วมกับตำรวจสำโรงใต้

ซึ่งผลออกมาแล้วว่าไม่พบพระมีสารเสพติดแต่อย่างใดค่ะ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรก
พระบุญมีชื่นเกษมกิติธโรบอกว่า
จะดึงศรัทธาของชาวบ้านกลับมาต้องจัดระเบียบกันใหม่
ปัญหาต่างที่เคยถูกร้องเรียน

ก็จะเปิดทางให้ชาวบ้านเข้ามาพูดคุยและจะรับฟังเสียงทุกคนนะคะ
นี่รักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่
ท่านก็บอกว่าจะต้องสร้างศรัทธาใหม่
ส่วนเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินของกุฏิอดีตเจ้าอาวาส
ตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่าท่านยังอยู่ในรักษาการเจ้าอาวาสอยู่

จะยื่นเรื่องไปที่เจ้าคณะตำบลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ